คุณผู้ชมคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เขาบอกว่าปีชงของปีนี้ก็คือ
ปีมะเสงวอกกุลขานนะคะคุณผู้ชมซึ่งบันเทิงไทยรัฐในวันนี้ในช่วงของไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่
อันนี้เราตั้งกันคำถามตามพี่แจ๊กกะรีนไปก่อนนะคะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมตามคุณแก้มวิชญานีไป
เพราะคุณแก้มเนี่ยเกิดปีชงพอดิบพอดีอ๋อปีมะเสงถูกต้องแล้วรวมไปถึงอาจารย์นะคะ
ที่เขาบอกว่าเป็นอาจารย์เป็นหมอดูของเซลปคนดังจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดเล่งเน่ยยี่นะคะ อยู่กับน้องแก้มสวัสดีค่ะ
ซึ่งแน่นอนวันนี้มาแก้ปีชงปีอะไรคะเนี่ย
มะเสงค่ะ มะเสง
ปีแก้มก็ไหว้อยู่แล้วค่ะ แต่ปีนี้อาจจะด้วยความที่เราเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเราก็ต้องมา
จะมีแฟนไหมคะแอบถามน้องแก้ม อ่าอันนี้

ค่ะก็เดี๋ยวขอตามน้องแก้มไปหน่อยนะไหว้

ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณจะต้องทำพิธี

สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องมีพวงมาลัยดาวเรือง

มากราบสักการะพระประธานก่อน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องเอาทูบ

หกครั้งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพเคราะห์

ไปข้างขวาหกครั้งครับข้างซ้ายหกครั้ง

ถ้าตราบใดที่เรามีสติแน่นอน
เหตุการณ์อะไรต่างนานาก็จะไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น
โอ้โหบรรยากาศที่วัดเล่งเนอร์ยี่เนี่ย
คักนะไปด้วยคนที่มีจิตศรัทธา
รวมไปถึงคนที่ต้องการที่จะไปแก้ชง

เขาเป็นหมอดูที่แบบว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของอย่างนี้แหละค่ะ
ให้กับเซลปคนดังดูดวงให้กับเซลปคนดัง